ไปต่อที่สาแก้วนะเป็นเรื่องเตือนภัยมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปหาป่าทดลองเอา
ปืนที่ยิงปลาเนี่ยยิงใส่พื้นก่อนยิงไปปุ๊บดันกระดอนจากพื้นกระเด็นปักที่ตาตัวเองบริเวณตาขวาคุณผู้ชมอาการสาหัสมากเลยนะฮะ
ว่าโชคดีไม่เข้าที่เบ้าตานะครับเนี่ยฮะภาพแบบสยดสยองมากเลยนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่าง เที่ยงธรรมสถานอรัญญประเทศ
เข้าไปช่วยเหลือนายนกรชัยจันดีอายุสามสิบเก้าปีคุณผู้ชมดู
สภาพนี่โอ้โหน่ากลัวมากนะ
ก็ค่อนข้างจะเคาะร้ายครับโดนลูกดอกของปืนยิงปลาความยาวหกสิบเซนนะครับ
เข้าที่บริเวณใต้ตาข้างขวาลึกครึ่งเซนติเมตร
นอนด้วยความเจ็บปวดนั่งรอด้วยความเจ็บปวดรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
พอมาถึงปุ๊บก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนานคร
คุณหมอวินิจฉัยอาการคนเจ็บถูกแทงในจุดค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกัน
ใต้ตาพอดีนะฮะก็ต้องนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลยุพราชสะแก้ว
นายประยุทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยุ สว่างเที่ยงธรรมสถานจุดท่าช้างบอกว่า
คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนแจ้งก็เป็นสมาชิกอบตที่ตำบลช่องกลุ่มบอกว่าเนี่ยมีคนเจ็บเป็นผู้ชาย
โดนลูกดอกปืนยิงปลาเสียบเข้าที่บริเวณใต้ตาขวาก็รุดไปช่วยสอบถามคนเจ็บดินะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีลูกดอกปากที่ตาได้
เขาก็บอกว่าเขากำลังทดลองใช้ปืนยิงปลายิงลูกดอกไป ยิงปุ๊บมันดันไปกระดอนอะไรบางอย่างแล้วมันก็ย้อนกลับมากระเด็นเข้าที่เบ้าตาพอดีฮะ ค่ะ
ใต้ตาขวาเลยนะเหตุเกิดเนี่ยที่บริเวณอ่างพระปรงนะตำบลหนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครที่สระแก้ว
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเนี่ยนะทางด้านของสมาชิกอบตช่องกลุ่มเนี่ยเป็นคนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะตอนสักหกโมงเย็นนะครับ
ผู้บาดเจ็บก็กำลังได้รับการผ่าตัดไปแล้ว
เอาลูกดอกออกจากดวงตาไปแล้วเพราะว่าเป็นจุดสำคัญด้วย
ตอนนี้คุณหมอต้องรอเรื่องของผู้เชี่ยวชาญมาทำการผ่าตัดให้อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะผ่าตัดได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ใครจะไปยิงโป๊งยิงปลาก็ระวังด้วยนะ
ทดลองยิงอย่าไปยิงใส่พื้นมันแบบมันกระดอนกลับขึ้นมามันอันตรายมากเลย
ใช่ค่ะเตือนภัยกันนะคะ